เรื่องนี้กันหน่อยนะคะยุคโควิดเนี่ยทุกคนเดือดร้อนใช่ไหม
แต่ทีนี้ไปดูคือมันมีจุดตรวจใต้สะพานพระรามแปดนะจุดตรวจใต้สะพานพระรามแปด
คือทุกคนก็ตื่นตีสามตีสี่ไปเข้าคิวกัน มีคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนหนึ่ง ครับ
แกไปแทรกคิวแทรกคิวคนเดียวเนี่ยคือยังทำใจให้อภัยได้อะ
แต่แทรกคิวพอใกล้ถึงคิวแกนะแกไปตามพวกมา เฮ้ย
มาแทรกด้วยแล้วแทรกต้นคิวเลยอะค่ะโอ้โห
คนที่ไปต่อคิวก่อนเขาบอกว่าไม่ทนแล้วนะคะโวยเลยค่ะ
คุณต่อ อย่าอย่าทำไมเหรอ อย่ามาต่อคิว ไปนู่นเลย
คุณพาคนอื่นเข้ามานะ คุณอย่านะ
อย่าอย่าทำอย่าทำน่าเกลียด
คุณจะเข้ามาคุณมานั่งคุณจะเอาคนอื่นเข้ามา คุณเกรง
ข้างหลัง หลายรอบแล้ว เขามาจริงเขามาพร้อมผมอะประมาณตีสี่เขามาจริงแต่เขาพาคนอื่นเขามา
ใส่ในนี้เขามาจริงเขามาใกล้ใกล้กับผมแต่เขามาคนเดียวแต่เขาเอาคนอื่นเข้ามาเรื่อย
คุณลุงเสื้อแดงนี่แหละค่ะที่โวย
คือคุณลุงบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่แทรกคิวอะ
มาจริงมาพร้อมกับคุณลุงแหละสักประมาณตีสามตีสี่แต่มาคนเดียวไง
แต่พอจะถึงคิวปุ๊บมากวักมือให้คนอื่นเข้ามาแทรกคิว
แสบจริงนะ โอ้แสบจริงค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณจุดตรวจโควิด
ลานใต้สะพานพระรามแปดกรุงเทพมหานครนะคะหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไปในแอปพลิเคชัน TikTok แน่นอนค่ะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมชื่นชมใครคะ
คุณลุงคนที่โวยบอกนี่แหละตัวจริงไม่จำนวนต่อความอายุติธรรมนะคะ
สังคมต้องการคนแบบนี้นะคะส่วนบางคนค่ะคุณผู้ชม
บางคนถึงขั้นลามไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการของรัฐแล้วถามไหนอะ
ไหนคนของรัฐที่มาช่วยจัดการบริหารหน้างานมีไหม มีไหมฮะ
เห็นมีเลยนะคะชาวเน็ตเขาตั้งคำถามแบบนี้นะคะ
คือแล้วบางคนก็ถามบอกว่ารู้ไหมทำไมเขาจะต้องมาตรวจมาลำบาก
ตื่นตีสามตีสี่มาตรวจแบบนี้หนึ่งเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงไง
สองบางคนมีอาการป่วยแล้วหาที่ตรวจไม่ได้หาที่ตรวจไม่ได้แล้วไม่ได้ตรวจ
ยังไงต่อคะตัวของคนป่วยไม่ถูกนำเข้าระบบไปรักษาไง
เขาถึงต้องอดหลับอดหลับอดนอนมาตรวจแบบนี้มารอแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่ามันโดนแซงคิวมันเสียความรู้สึก
อืม คุณเกรงใจข้างหลัง หลายรอบแล้ว